วันนี้ก็มีความคืบหน้าจากเบนจาบินตันมาถึงเรื่องของการคัดเลือกนะครับ
สนามที่ใช้ในการแข่งขันแล้วก็รายละเอียดต่างมาฝาก
ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวอยู่แล้วนะครับ
ว่าจะใช้สนามที่จังหวัดบุรีรำก็คือช้างอาริน่าแต่ว่า
ยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากสมาคมกีฬาฟุตบอล

บอกว่าตอนนี้คณะกรรมการในการคัดเลือกสถานที่จัด
ได้รับข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับสนามแข่งสนามซ้อมโรงแรม
ค่าปฏิบัติการค่าใช้จ่ายอื่น
จากเจ้าของสนามในแต่ละจังหวัด
เสนอตัวเข้ามาที่มีการคัดเลือกนะครับ
ซึ่งเวลานี้กำลังพิจารณาจากข้อมูลที่ได้มา
รวมถึงความเหมาะสมและก็งบประมาณ
ก่อนจะมีการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้าย
ส่วนทีมที่เข้าร่วมแข่งขันกับทีมไทย

ยืนยันสองทีมก็คือเวียดนามกับอินเดียมาแน่
ส่วนอีกทีมจะมีการยืนยันแล้วก็แจ้งให้ทราบต่อไปครับ
ครั้งที่สี่สิบเจ็ดจะเตะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒จะถ่ายท่อสด
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเหมือนทุกปีที่ผ่านมาครับ
ส่วนอันดับโลกของทีมไทยล่าสุดประจำเดือนเมษายน
เราขยับนะครับขึ้นมาหนึ่งอันดับจาก

จากผลงานในศึกชัยหน้าครับที่ชนะจีน หนึ่งศูนย์
แล้วก็แพ้อุรุกวัยทีมอันดับเจ็ดของโลก
รอบชิงชนะเลิศไปศูนย์ต่อสี่

ที่ร้างอันดับเก้าสิบแปดของโลกเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนอยู่
ส่วนทีมอันดับหนึ่งของโลกครับ

ซึ่งอยู่ในตำแหน่งนี้มาอย่างเหนียวแน่น

ตามมาด้วยฝรั่งเศสบราซิลอังกฤษ
โครเอเชียแล้วก็อุรุกวัยครับ

ในรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สอง

ที่จัดที่กรุงโดฮาประเทศกาต้านะครับ
พิธีในการจับสลากกันนะครับ
แล้วก็ ใช้ระบบนะครับระบบเดิมนะครับ
ตามที่แจ้งมาก็คือ
รวมรอบคัดเลือกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เข้ากับเอเชียนคัพ
โดยทีมไทยนั้นได้สิทธิ์เข้าสู่รอบคันเลือกรอบสอง

เนื่องจากว่ามีอันดับโลกดีเพียงพอ
ขณะที่รูปแบบการจัดโถหรือแบ่งสาย

เนื่องจากว่าต้องรอมติเรื่องจำนวนทีมในบอลโลก สองพัน

หากว่ายึดรูปแบบเดิมในรอบคัดเลือก

อีกสี่ทีมเข้าสู่รอบสิบสองทีมสุดท้ายต่อไป

เดี๋ยวต้องดูว่ารูปแบบจะเป็นยังไงนะครับ
ก็น่าสนใจมากสำหรับการคัดบอลโลกในปีนี้
ถ้าเกิดว่ามีการเพิ่มทีมจาก สามสิบสอง ทีม
เป็น สี่สิบแปด ทีมจริงๆนะครับ